มาดูที่เรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างนะครับ
ผู้ประกอบการนำเที่ยวเสนอรัฐบาลบอกว่า
ยกเว้นวีซ่าให้คนจีนชั่วคราวไหม
คนจีนก็เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวใหญ่ที่เข้ามาประเทศไทยนะครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้มันเกิดเหตุการณ์หลายอย่างนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของเรือล่มที่จังหวัดภูเก็ต
ก็ทำให้ปลายปีแบบนี้นักท่องเที่ยวอาจจะหนีหายไปหมด
โดยเฉพาะคนจีนนะครับตอนนี้ก็ต้องกระตุ้นกันหน่อยนะฮะ
โดยนายรณรงค์ชีวินสิริอำนวยอดีตนายกสมาคม
ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวสัมพันธ์ไทยจีน
เปิดเผยนะครับว่าวันที่หนึ่งตุลาคมซึ่งเป็นวันชาติจีน
ถือว่าจะเป็นเทศกาลหยุดยาวของชาวจีนเขา
เขาก็จะนิยมเดินทางมาหาครอบครัวหรือว่าเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนต่อไหนนะครับ
และที่สำคัญก็คือการเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับ
แต่ว่าทางอดีตนายกสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวสัมพันธ์ไทยจีน
บอกว่าปีนี้เงียบเหงานะคือท่าทีตั้งแต่เดือนกันยายนก็ลดน้อยลง
ไม่งั้นถ้าเกิดว่า๑ตุลาคมเป็นช่วงหยุดยาของเขา
ป่านนี้นี่คือเขาจองโรงแรมจองที่พักจองตัว
แต่ตอนนี้เอ๊ะทำไมยอดจองมันดูน้อยจังเลยนะฮะ

จากที่เคยเดินทางเข้ามามากกว่า สามแสนสามหมื่น คน
ก็มีการประเมินเรื่องของสาเหตุ
บอกว่าสาเหตุหลักมาจากเหตุการณ์เรือล่มที่ภูเก็ต
นักท่องเที่ยวจีนที่เสียชีวิตไปสามสิบกว่าศพ
เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ทำให้นักท่องเที่ยวจีนที่จะเคยเดินทางมา
กรุ๊ปละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า คน
ก็จะกลายเป็นกรุ๊ปเล็กไงคุณ
กรุ๊ปละ เจ็ดถึงสิบ คนเท่านั้นนะครับ
ส่วนเรื่องของผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นมังคุด
ที่ขึ้นฝั่งที่จีนนะครับ
แล้วก็ทั้งฮ่องกงทั้งมาเกาะเนี่ยนะครับ

ผลกระทบตรงนี้อาจจะเล็กน้อยเท่านั้นเอง
เช่นบางเที่ยวบินที่จำเป็นต้องถูกยกเลิกออกไปในช่วงที่เกิดพายุ
ดังนั้นเรื่องนี้นะครับขอเสนอให้รัฐบาลยกเว้นวีซ่าคนจีนเข้าไทยชั่วคราวได้ไหม
เป็นระยะเวลา หก เดือนหรือว่า หนึ่ง ปีนับจากนี้

นายทองอยู่สุภวิทยากร
รับเหมือนกันนะครับว่าภาพรวมนักท่องเที่ยวจีนที่เดินทางเข้าไทยปีนี้
อาจจะไม่ถึง สิบถึงสิบเอ็ด ล้านคนตามเป้าหมายที่วางกันไว้
ดังนั้นทางสมาคมจึงรวบรวมผู้ประกอบการกว่า หนึ่งร้อย ราย
เพื่อเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมานะครับ
ส่วนภาคประชาชนอย่างเราท่าน
ก็ต้องทำตัวเป็นเจ้าบ้านที่ดีเจ้าภาพที่ดี

คนจีนหรือคนชาติไหนมาเที่ยวบ้านเรา